เมา เจได้หรือเปล่าเนี่ย
คือมันมีข่าวเมาส์ข่าวแรงข่าวลือมาเยอะมากเหลือเกิน
ว่าพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งคุณภาพ
วัยห้าสิบสี่ปีคนนี้จริงแล้วไม่ได้ต้องเรียกเฮีย
เรียกอะไรนะเรียกเจ๊ก็ได้
ไม่คืออย่างนี้เชอรี่มันมีรูปที่พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถ่ายกับเด็กเต็มไปหมด

ก็ส่งมาถามดิฉันกันหมดนะคะว่าตกลงเขาเป็นยังไง

คือหลายคนบอกว่านี่กำลังคิดจะเคลมเด็กหรือเปล่า
กลายพันธุ์เป็นนักร้องสาวแตกอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า

ล่าสุดพี่มนต์สิทธิ์เขาก็ออกมาพูดเลย
ว่าเด็กที่ถ่ายด้วยนะไม่มีอะไร

แล้วเขาก็เปิดใจในรายการหนึ่งบอกว่า
ที่เห็นตุ้งติ้งแบบนี้เพราะว่าตั้งใจนะ

จะรอดไม่มีปัญหากับใครนะคะก็

เขาเนี่ยมีเมียมากกว่าสองคนด้วยนะ

อีกคนนึงอายุน้อยกว่านะคะ

อายุน้อยกว่าสิบปีเลยทีเดียว
ลูกก็มีแล้วหลายคนด้วยนะคะ

แล้วคนก็เออเอาไปเขียนข่าวกันไปปวดหัว
คิดว่าเป็นเมียใหม่บ้างล่ะหรือว่าเด็กเมียเด็ก

ไม่มีผู้หญิงมาแย่งให้วุ่นวายนะสาวภรรยา
ข้างกายเขาก็เออไม่ปวดหัวแล้วเอาว่าพี่มนต์สิทธิ์ให้ดูเป็นลุคแบบตุ้งติ้งอย่างนี้ดีกว่า

พี่มนต์สิทธิ์เขาฝึกเป็นกะเทย
ก็คือคล้ายกับฝึกสตันแมนแหละพี่แจ๊ค

คุณแจ๊กกะลีนมีภรรยามีเมียซ่อนไว้อยู่ที่บ้านหรือเปล่าคะ?

จริงแล้วก็แบบเตะบอลเฮ้ย

แซวเล่นขอโทษนะแบบเอออะก็แก้
อะไรก็เป็นก็น่ารักอยู่ดี โอเคนะคะ